คุณผู้ชมพาขึ้นเหนือไปเชียงใหม่กันดีกว่า
ช่วงนี้เขากำลังเปิดแล้วเชียงใหม่ก็คึกคัก
ติดตามกันเลยนะครับผมจะพาไปที่ปางช้างแม่สา
ไปดูซิว่าเขาคึกคักขนาดไหน
ติดตามในช่วงของคุณชนะอยากเล่า

ตามโครงการที่เชียงใหม่คืออะไรรู้ไหม อะไร?
ชามิ่งเชียงใหม่โอ้โหมนต์เสน่ห์แห่งเชียงใหม่
นักท่องเที่ยวทยอยเข้าชมฟรีนะ
แล้วได้อะไรกลับไปบ้าง ปุ๋ยอะ เอา ได้อะไรคะ
ใช่พอได้ปุ๋ยนี้ไปต้นไม้มันเจริญงอกงามดีนะ
และที่ผ่านมาปางช้างแม่สาเขาปิดมานานนะ
เป็นเดือนนะครับจากสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยนะที่แบบมาแบบคึกคักนะ
กี่ปีรู้ไหม สองปีได้แล้วอะ กี่ปี
แล้วคุณคิดดูว่ามันจะ เศรษฐกิจ
แล้วก็เรื่องของปางช้างเอาพูดง่ายเงินก็ไม่เข้าเลยอะ
เอางี้ละกันนะครับกิจกรรมของปางช้างตอนนี้
จากนักท่องเที่ยวจะได้อาหารแบบว่าเอาไปให้กับช้างแล้วนะ
ยังถ่ายภาพได้กับ นี่กับช้างใกล้ชิดแบบนี้เลย ค่ะ
สนุกสนานเลยและยังสามารถร่วมกิจกรรมอาบน้ำให้ช้างได้ด้วย
น่าสนุก ไอ้ตรงนี้นี่แหละหลายคนเขาชื่นชอบ
ไปอาบน้ำกับช้างเนี่ยอันนี้นี่ให้อาหารนะแล้วดูลูกช้างดิ
น่าเอ็นดูอะมันปีนมันเหมือนเด็กอะเนอะ
ใช่ไหม มีผมเลย อันนี้ผมเพิ่งขึ้นเหรอลูก
เอางี้ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วทางปางช้างเนี่ย
เขานำผ้าห่มนะครับที่ได้รับบริจาคจากผู้ที่รักช้าง
ทั่วประเทศกว่าสามร้อยผืน ทยอยมอบให้กับช้าง
แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมในพื้นที่บริเวณนี้
นี่ผ้าห่มผ้าห่มเห็นไหมช้างก็ต้องการผ้าห่มนะครับ
ช้างก็หนาวเป็นนะ เออช้างก็หนาวเป็นนะครับ
น่ารักอะ คุณอัญชลีกันมาพิจิตรผู้บริหารปางช้างแม่สานะครับ
ว่าการเปิดปางในครั้งนี้เป็นการเปิดให้บริการให้ประชาชนเนี่ย
เข้าชมแบบฟรีทางปางช้างไม่คิดบัตรค่าบัตรเข้าชมเลยนะ
แล้วเรื่องการเข้าชมไม่ต้องกังวลเพราะปางช้างมีมาตรการในการตรวจเช็คตาม
มาตรการของทางภาครัฐแล้วก็ควานช้างเจ้าหน้าที่ในปางช้างเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาก็ฉีดวัคซีนครบโดสก็คือครบสองเข็มแล้วด้วย
โอ้ยคันคันคัน เออมันไถไถไถ รู้ได้ไงมันคัน เหรอเวลาคุณคันคุณ
ผมก็ทำอย่างนี้เวลาผมคันผมก็ไถ โอ้โหน่ารักน่ารักน่าเอ็นดูจังเลย
คือดิฉันเคยไปเที่ยวปางช้างที่ทางเหนืออย่างนี้
แล้วแบบมันช้างมันน่ารักอะเวลาเราเข้าไปเห็นพฤติกรรมของเขา
จะรู้ว่าแบบเขาชอบคิดเหมือนตัวเองตัวเล็กอะคุณนึกออกไหม
คือทำเหมือนตัวเองตัวเล็กตลอดเวลามีโอกาสก็อยากให้ไปเที่ยวชมกันนะคะ
คุณผู้ชมก็วางแผนการเดินทางแล้วก็ดูแลสุขภาพกันเนาะ